กระโชคแรงถือว่าเป็นการก่อตัวที่ใช้พลังงานมาก
ก่อนที่จะมีการเปลี่ยนแปลงกลายเป็นฝนอากาศจะร้อนอบอ้าว
หลังจากฝนตกลงมาอากาศก็จะเย็น
อากาศเปลี่ยนแปลงแบบนี้ทำให้ภูมิคุ้มกันของเรานั้นอ่อนแอลงด้วย
แน่นอนครับภูมิคุ้มกันอ่อนแอลงแบบนี้ก็มีโอกาสที่จะป่วยได้ง่ายมากยิ่งขึ้นด้วยนะครับ
มาดูกันหน่อยนะครับว่ามีโรคอะไรบ้างที่ต้องระวังในระยะนี้
อย่างแรกเนี่ยนะครับก็คือโรคจากไวรัสนะครับอาการแบบนี้ก็จะทำให้มีลักษณะเป็นไข้หวัดคัดจมูกนะครับ
ซึ่งกลุ่มที่ต้องระวังก็คือกลุ่มที่เป็นเด็กทารกนะครับ
อย่างที่สองคือโรคที่เกิดจากการติดเชื้อ
สังเกตก็คือมีอาการเจ็บคอหลังจากนั้นก็จะมีไข้ปวดเมื่อยตามตัว
แล้วก็มีอาการเป็นน้ำมูกขึ้นมาด้วย
ก็อาจจะต้องระวังสำหรับใครที่ไปตากฝนมาแล้วควรที่จะชำระร่างกายให้สะอาด
อย่างที่สามก็คือโรคท้องเสียอาหารเป็นพิษ
เกิดจากการที่อาหารสดในระยะนี้เนี่ยนะครับ
มักจะมีเชื้ออีโคลายจากน้ำฝนที่ปนเปื้อนมาด้วย
เชื้อนี่แหละครับทำให้เราท้องเสียได้ง่าย
อย่างที่สี่ครับผิวหนังอักเสบครับ
แน่นอนครับเวลาฝนตกลงมาตามท้องถนนแล้วไปเจอกับสิ่งสกปรกต่าง
สิ่งเหล่านี้เมื่อมาโดนร่างกายของเราและไม่ทำความสะอาดทันที
ก็อาจจะทำให้เกิดการติดเชื้อแล้วก็เกิดทำให้มีการระคายเคืองผิวหนังได้
อย่างที่ห้าครับโรคฉี่หนูครับโรคนี้เป็นกันบ่อย
ใครที่เป็นชาวสวนชาวไร่อาจจะต้องเพิ่มความระมัดระวังเป็นพิเศษ
ถ้าหากไปสวนไปไล่มากลับมาบ้าน
มีอาการเป็นไข้แล้วก็ตัวบวม
โดยเฉพาะบริเวณน่องมีอาการหน้าเหลืองตาเหลืองเบื่ออาหาร
ก็คงจะต้องไปหาหมอนะครับเพราะว่าโรคนี้อาจจะทำให้เสียชีวิตได้
อย่างสุดท้ายก็คือโรคไข้เลือดออกนะครับในระยะที่มีฝนตกเยอะแบบนี้
ยุงก็อาจจะไปไข่ตามบริเวณที่มีน้ำขังมากยิ่งขึ้น
โอกาสที่จะมียุงปริมาณมากก็เป็นผลพวงที่จะทำให้เกิดการแพร่ระบาดของโรคไข้เลือดออกได้มากตามไปด้วย

นี่คือโรคต่างที่ต้องมาเตือนกันในช่วงที่มีฝนตกเยอะแบบนี้นะครับ
และนี่คือทั้งหมดของรู้ก่อนร้อนหนาวครับ
ผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ